เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยดีกว่าด้านหลังนี่
คุณผู้ชมจำเรื่องนี้ได้ไหมที่อายุทยาบ้านคุณตาคุณยายไฟไหม้
คุณยายโยนกระป๋องใส่ทองมาหนักยี่สิบบาท
คุณยายถูกไฟคลอกเสียชีวิตคนสงสารคุณตามากเลยนะ
ยอดเงินบริจาคแค่คืนเดียวอะค่ะห้าล้านสองแสน
คือยอดมาเยอะมากคุณตาอยากบอกอะไรกับคนใจบุญที่โอนเงินมาให้ลองฟังคุณตาค่ะ
ทำไมอะทำไมอะตา เกรงใจ เกรงใจเขา เกรงใจลูกชายก็จะสั่งปิดแล้วแม่พอ เกินไปก็ เออกันนั่นแหละเขาสั่งปิดต้องเชื่อเขาลูกชาย เดี๋ยว คนเขาอยากช่วยตาเขาสงสารตาไง ก็เดี๋ยวในในระดับหนึ่งครับ พอได้ระดับพอนั่นทำบ้านหลังเล็กๆแค่หลังนะพอ ไม่เอาแล้วพอแล้วเกรงใจเขา
ใช่ลูกชายบอกว่าจะให้ปิดรับบริจาคแล้วนะคะ
คุณตาเนี่ยบอกว่าได้เงินมาประมาณนึงแล้ว
หลังจากนี้จะไม่เปิดต่อแล้วแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินตรงนั้นไปสร้างบ้านหลังเล็กค่ะ
นี่คือคุณตาสำอางจิตรีรัฐอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ
ซึ่งคุณตาน่ะบอกว่ามันเกินความจำเป็นแล้วว่าเงินที่บริจาคมาให้เนี่ย
โอ้โห คนแห่แบบโอนเงินมาเยอะมากคุณผู้ชมคิดดูสิ
แค่วันเดียวอะยอดบริจาคทะลุห้าล้านสองแสนบาทอะค่ะแล้วเหตุการณ์นี้นะ
บ้านคุณตาอยู่ที่อำเภอบางไซที่อายุทยาเมื่อวันที่เก้าอะ
ไฟไหม้บ้านเนี่ยเป็นภาพนี้เราก็เล่าข่าวไปแล้วต้องช่วยกันดับไฟ
ถามหาคุณยายด้วยนะว่าคุณยายคุณยายทองถุงเนี่ยอายุเจ็ดสิบหกปีเนี่ย
ยายไปไหนยายอยู่ในบ้านหรือเปล่าเพราะว่ายายก็ป่วยเดินไม่ค่อยจะได้
สุดท้ายน่ะคุณยายถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะคะ
ในนั้นน่ะก็มีทั้งเข็มขัดนาคนี่ไงตอนที่แบบแกะดูอะ เข็มขัดนาคแล้วก็ทองแล้วก็ อืม
ยี่สิบเป็นปึกเลยโดนไฟเผาที่เรายังบอกอยู่เลยว่าเหมือนกับคุณยายห่วงทรัพย์สิน
โยนออกมาก่อนแต่ตัวเองน่ะออกมาจากบ้านไม่ทันน่ะนะคะ
คุณตาเองพอรู้แบบนี้คุณตาก็สะเทือนใจค่ะ
สูญเสียยายไปอยู่ด้วยกันมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา
ที่บ้านหลังนี้บ้านที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงอะนะคะ
แล้วคุณตาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่เก้า
จนถึงวันนี้ยังกินอะไรไม่ลงเลย
คุณตาคุณตาอยากบอกอะไรถึงคุณยายไหมคะ ก็ให้เขาไปสบาย อืมไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้เนาะ เออโอ้โหเขาห่วงลูกหลานเขาไม่โยนป๋องทองมาหรอกได้สิบ ยี่สิบกว่าบาท
เขาเข้าไปเอาทองใต้เตียงนะ เขาออกไม่ทัน ก็โยนออกไอ้ลูกกรงเหล็ก คล้ายเขาก็ห่วงลูกหลานนะ เออตัวเองลงไม่ทัน แต่ตัวเองลงมาไม่ทัน นี่ไง
เพราะว่าเป็นห่วงลูกหลาน โยนทรัพย์สินออกมาก่อนนะคะ อืม
แล้วร่างของคุณยายเนี่ยก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดสนามชัยแล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจวันนี้ด้วยค่ะ
ส่วนบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่สร้างห้องน้ำชั่วคราวให้กับคุณตาก่อนนะ
แล้วการสร้างบ้านการปลูกบ้านหลังใหม่
เดี๋ยวก็จะต้องเป็นภารกิจหลังจากนี้ต่อไป
รวมถึงก็จะนำเงินบริจาคนะคะ ห้าล้านสองแสนบาท
คือก็จะเอามาส่วนหนึ่งที่คนใจบุญบริจาคให้เนี่ย
มาสร้างบ้านให้กับคุณตาตามวัตถุประสงค์ต่อไปนะคะ